วันนี้คุณผู้ชมหลายท่านส่งมาว่าหลายพื้นที่มีฝนตกด้วยนะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาคอีสานนะครับที่มีรายงานมา

แล้วก็คาดการณ์ว่าวันสองวันนี้ยังคงต้องเจอต่อ
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะมีแนวโน้มลดลง
กรุงเทพถ้าเกิดพื้นที่ไหนอากาศยังคงร้อนอบอ้าวอยู่
เมื่อคืนนี้ยังไม่ได้เจอลมเย็นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเจอฝนฟ้าขนองเหมือนกัน

ใครที่จะเดินทางใช้รถใช้ถนนก็ระวังหน่อยนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป

ตลอดหนึ่งวันฝนจะไปตกตรงไหนบ้างเดี๋ยวเรามาเตรียมตัวกันนะครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยนะครับลักษณะอากาศเมืองไทยของเราก็คือ
อย่างที่บอกนะครับว่ามีลมหนาวจากจีนครับแผลลงมาถึงบริเวณภาคอีสานนะครับ
แผลลงมาก็มาเจอกับความชื้นที่พัดเข้ามา
กลุ่มในบริเวณตอนกลางประเทศไทยก็
เจอกันกลายเป็นฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นนะครับ
มีหนึ่งปัจจัยก็คือพายุหนึ่งลูกนะครับ
ก่อตัวขึ้นในบริเวณทะเลฝั่งตะวันออกของฟิลิปปินส์นะครับ
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งแรงนะครับที่ทำให้ลมหนาวนั้นมาแรงกว่าปกตินะครับ
ซึ่งหลังจากนี้เป็นต้นไปลมหนาวก็จะค่อยอ่อนกำลังลง
เช้าวันนี้เนี่ยนะครับจะสังเกตว่ามีกลุ่มฝนเข้ามาปกคลุมตั้งแต่เช้าเลยนะครับ
ซึ่งอย่างที่บอกแล้วครับว่าฝนที่ตกเป็นฝนฟ้าขนองนะครับ
มีทั้งฟ้าร้องฟ้าผ่าลมกระโชคแรง
จุดอาจจะมีลูกเห็บตกด้วยนะครับ
ซึ่งวันนี้จะสังเกตว่าสีม่วงยังคงมีการแผลลงมาอย่างต่อเนื่อง

สถานการณ์ความรุนแรงก็จะหายไปนะครับ
พื้นที่เดียวที่ไม่มีฝนก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ

ส่วนตอนล่างวันนี้ยังคงมีอยู่บ้างนะครับซึ่งจากการตรวจสอบนี่คือภาพรวมเฉลี่ยทั้งวัน
ฝนที่มีโอกาสตกส่วนใหญ่ก็ยังคงเน้นบริเวณพื้นที่ภาคอีสานเกือบทั้งภาคนะครับ
ภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างภาค ขออภัยนะครับภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนนะครับ
ช่วงเช้าวันนี้จะเริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนอย่างที่ได้เจอกัน
อุดรธานีบึงกาฬแถวนั้นนะครับหลังจากนั้นครับในช่วงสายครับก็จะเริ่มแผ่เข้ามา
บริเวณตอนกลางแล้วนะครับภาคกลางหลายจังหวัดคงต้องเตรียมรับมือต่อไปนะครับ
แล้วก็หลังจากนั้นครับในช่วงเย็นก็จะค่อยเขยิบมาในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง

กรุงเทพอาจจะมีอยู่บ้างนะครับบางจุดบางพื้นที่แต่ส่วนใหญ่ก็จะมีลักษณะเป็นฟ้าอึมครึมมากกว่านะครับ
และหลังจากนั้นก็จะค่อยมาอยู่โซนกลางสักส่วนใหญ่นะครับตั้งแต่ช่วงเย็นเป็นต้นไป
ดังนั้นช่วงเย็นวันนี้นะครับใครที่จะใช้รถใช้ถนนบริเวณตอนกลางก็ต้องระวังกันหน่อย
อาจจะเจอเรื่องของความรุนแรงของสภาพอากาศได้
เช้าวันนี้ภาคเหนือยังคงมีอากาศเย็นสบายต่ำกว่า ยี่สิบ องศาเซลเซียสส่วนใหญ่
ซึ่งแบบนี้เองทำให้ท้องฟ้านั้นมีลักษณะโปร่งแดดในตอนกลางวันจะแรงเป็นพิเศษ
อุณหภูมิระหว่างวันค่อนข้างต่างกันนะครับ
ส่วนพื้นที่อื่นหลังจากที่มีฝนเข้ามาปกคลุมก็จะสังเกตว่า
จากสีแดงเข้มเนี่ยนะครับกลายเป็นสีส้มอ่อนนั่นก็หมายความว่าอากาศนั้นเย็นลง
แล้วก็ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก

ก็คงต้องเตรียมรับมือกับความแรงของแสงแดดเป็นพิเศษนะครับ

เช้าวันนี้ใครจะทำกิจกรรมต่าง
ช่วงนี้ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ